เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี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

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
และในค่ำคืนวันนี้เป็นอีกหนึ่งคืนนะครับ
ที่เรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งท่าน

ว่าทุกเรื่องต่อไปนี้ที่คุณผู้ชมจะได้ยินได้ฟังนั้น

ในการรับฟังด้วยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อยากให้ทุกท่านนั้นได้ฟังในทิศทางของความบันเทิงมากกว่าครับ

สถานีผีดุของเราต้อนรับน้องพาคินครับ

วันนี้ได้เห็นหน้าค่าตากันแล้ว
ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่พาคินจะมาเล่าให้ได้ฟังกัน

คือเรื่องนี้นะมันย้อนไปประมาณสักตอนที่ผมทำงานใหม่
ตอนนั้นผมเป็นวิศวกรสนาม

ไปสร้างโรงแรมแห่งหนึ่งใจกลางเมืองกรุงเทพแล้วกันนะครับ

เราก็จะได้เห็นแรงงานกลุ่มต่างๆ

เห็นการสนทนาบางอย่างซึ่งมันก็ไม่ได้รู้สึกจะแบบฟังแล้วสบายหูสักเท่าไหร่นะครับ
โดยทุกเช้านะครับกิจกรรมของการก่อสร้างเนี่ย

คือตอนเช้าเนี่ยกิจกรรมนี้มันจะเป็นกิจกรรมเหมือนการจ่ายงาน
จะเรียกคนงานมารวมนะครับก็จะมีโฟร์แมนมีวิศวกรมี safety

ไปขุดดินทำกิจกรรมต่างไป
แล้วก็จะมีเซฟตี้มาคอยชี้แนะว่า

คุณต้องใส่เครื่องป้องกันตัวเองไป

ซึ่งมันเริ่มเกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่า
จะมีโฟร์แมนของผมคนหนึ่งชื่อพี่อำนาจ
กิจกรรมนี้มันจะมีการจ่ายงานกัน
แล้วก็จะมีการตอบโต้สื่อสารระหว่างคนงานกัน
ซึ่งคนงานส่วนใหญ่เขาก็จะเงียบอยู่แล้วนะครับ
แต่ก็จะมีคนงานบางคนเนาะก็จะเถียงคอเป็นเอ็นเลย
ว่าทำไม่ได้บ้างไม่อยากทำบ้าง

โดยพี่อำนาจเนี่ยนะครับแกจะเป็นตอนนั้นเนี่ยผมจ่ายงานแกไป
คือแกจะดูเกี่ยวกับตกแต่งกรอบนอกของอาคาร
ซึ่งจะเป็นงานที่สูงจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
แกก็จ่ายงานมาปุ๊บก็จะมีคนงานคนหนึ่ง

ซึ่งพี่หนึ่งเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบสไตล์การทำงานของพี่อำนาจ

สักพักนึงก็จะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น
แกก็เลยจะมีการเถียงโต้เถียงหน่อย

พี่อำนาจด้วยความที่เป็นหัวหน้างานเนอะ

มันก็มีคู่นี้เขาก็เถียงกันมาตลอดนะครับ
Safety ก็คอยจะไปห้ามไปปรามพอบางทีก็จะแนะนำว่าเฮ้ยเนี่ยขึ้นที่สูงนะใส่ safety belt นะอ่าแกก็เหมือนคนงานนะเนาะครับก็ขึ้นไปอะไรที่มันไม่สะดวกไม้สะดวกตรงมันก็ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่นะครับ ครับ
พอผมคุมไซส์เนี้ยผ่านไปเนี่ยปรากฏว่ามันมันมีเหตุ

นั้นผมโดนควบคุมงานสองไซส์คือเช้า
แล้วก็โอเคเข้ามาปุ๊บเขาก็มีการจ่ายงาน

ผมนั่งไปได้ประมาณสักสิบยี่สิบนาทีเท่านั้นแหละครับพี่

เป็นพี่หนึ่งเนี่ยครับคนงานที่ชอบเถียงเนี่ยนะครับ

ผมก็เลยแบบแบ่งกับ safety ทาง safety เขาเข้าไปดู
แต่เขาบอกเขาก็พูดมาว่าเฮ้ยไม่สามารถประถมพยาบาลเบื้องต้นได้

แล้วสภาพที่ตกลงมาเนี่ยนะครับพี่แจ๊ค
เป็นนั่งร้านสูงประมาณสี่ชั้นน่าจะหกหรือเจ็ดเมตรไม่รู้ผมจำไม่ได้
เขาตกลงมาข้างกับกองทราย
ห่างกองทรายแค่เมตรเดียวเมตรสองเมตรเนี่ยแหละครับ
คือถ้าตอนนั้นตกลงมากองทรายก็คงจะไม่กระอักเลือด
ใช่ยังพอที่จะมีโอกาสรอดอยู่

ซึ่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงนั้นเนี่ยประมาณสักหนึ่งกิโล อืม

แต่คือมันเหมือนน่าจะจุกนะครับ

แค่ประมาณสัก ยี่สิบ หรือ สามสิบ นาทีเท่านั้น
ทางโรงพยาบาลโทรติดต่อกลับมาว่าแกเสียชีวิต

คือเขาบอกว่ากระดูกซี่โครงเนี่ยเข้าไปทิ้มปอด

เราก็คือไม่สามารถกู้ชีวิตได้
พอมีการเกิดเสียชีวิตในไซต์เนี่ยนะครับ

ทางผมเนี่ยโอเคก็จัดการเรื่องเรื่องทำทรงทำศพกันไปนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยตัวของพี่อำนาจแกเนี่ย

คือคนประเภทนี้เขาจะแบบมีอารมณ์แบบโวยวายมีอะไรอย่างนี้

ก็จะแบบดูซึมหน่อย
แกก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยพี่อำนาจแกแก
แต่กลับไปที่หอพักเนี่ยแกนั่งกินเบียร์ทุกวันเลย

แกซื้อเบียร์นะขึ้นไปบนห้อง
ผมก็เลยเข้าใจว่าแกน่าจะแฮ้ง
แต่สภาพแกเป็นอย่างนี้บ่อย
เป็นอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์
เราก็เลยแบบเออเฮ้ยเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ
จนพอกระทั่งเกิดเหตุการณ์หนึ่งนะครับ
วันนั้นเป็นวันพฤหัสของสัปดาห์แล้ว

ผมก็เลยถามธุรการบอกว่าพี่

ก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่เขาคงไม่มาทำงาน
น่าจะวันนี้วันพฤหัสเนาะสามวันละ

พอโทรไปปรากฏว่าเฮ้ยแกปิดเครื่อง
เราก็เลยคุยกับทางโฟร์แมนที่เขาอยู่หอเดียวกัน

เขาบอกในวันอาทิตย์ยังเห็นแกลงมาซื้อเบียร์

ป่วยแกไม่สบายเลยหรือเปล่านะครับ

เกิดมันเป็นอะไรตายในห้อง

โฟร์แมนเขาก็ไปที่ห้อง
พอไปห้องเนี่ยน้องเขาโทรกลับมาบอกว่า
คือพยายามเคาะอยู่สักสิบนาทีแล้ว
ไม่มีแบบการตอบรับไม่มีใครเปิดออกมา

พอฟังแนบหูไปเนี่ยได้ยินเสียงลม

ตรงช่องประตูเนี่ยยังเห็นแอร์เย็นอยู่

ผมก็เลยมาคุยกับทางที่พี่ที่เป็นเซฟตี้นะครับ

เกิดเหตุฉุกเฉินอะไรให้เขาไขกุญแจเข้าไปนะครับ
พอก็ขึ้นไปผมก็เลยไปเคาะห้องกับทางตัวของ
ตัวพี่เซฟตี้ด้วยกันนะครับ
เคาะไปเนี่ยสักพักหนึ่งคือมันคือเราเรารู้สึกไม่โอเคแล้วล่ะนะครับ
พี่ทางตัวเซฟตี้เนี่ยแกก็นอนนอนไปที่ประตูแล้วเอาจมูกนะครับไปดมกลิ่น
ซึ่งแกบอกว่ากลิ่นไม่สู้ดีแล้วช่าง
เราเราก็เด็กอะเนาะผมก็เลยกลัวผมก็เลยถอยมา
ห้องแกจะอยู่ตรงกับบันไดแกอยู่ชั้นสามผมก็เลยถอยออกมา

เขาก็ไขพอไขเปิดประตูเข้ามาเท่านั้นแหละพี่แจ๊ค
ก็คือประตูมันไม่สามารถเปิดได้สุดเพราะว่าเหมือนเขาคล้องโซ่ไว้ อืม
แต่กินเนี่ยโอ้โหแบบ
ผมจะบอกว่ามันมันอบอวนมากคือมันดูรู้เลยว่ามันเน่า มันมันเน่าอะ แล้วอะเออ
คือรู้เลยว่ากลิ่นแบบมันอืด
เราก็เด็กอะเนาะเราก็ไม่กล้าไปดูเราก็ถอยมานะครับ
เขาก็เลยแบบเออเหมือนพี่ทางเซฟตี้เขาก็เอามือคล้องไป

เขาก็พูดบอกเฮ้ยอำนาจตายแล้ว เนี่ยนอนอืดอยู่
แกก็เลยแบบรีบประสานเจ้าหน้าที่กับมูลนิธิเข้ามา

ก็เหมือนเข้าไปอยู่ข้างในเก็บรูปถ่ายเก็บอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องแทงเคสให้บริษัทนะครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปสองคนผมก็ยืนอยู่หน้าห้องสัมภาษณ์กับทางเจ้าหน้าที่ก็เล่าไทม์ไลน์เขาฟังว่าอ๋อเนี่ยผมไม่เห็นแกมาทำงานตั้งแต่วันจันทร์แล้วครับ

เห็นพี่เขาวันอาทิตย์แต่จู่อะครับ

สภาพศพแบบนี้มันเหมือนตายมาแล้วแปดวันแล้วนะ

ตอนที่เห็นนี่คือโอ้โหอืดจนไม่รู้จะอืดยังไงแล้ว
ใช่ครับคือผมก็เลยแบบไม่น่าใช่นะ
เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยย้อนไปอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยวัน
พฤหัสศุกร์เนี่ยผมยังเห็นแกยืนสั่งงานนะ
ถึงไม่ได้คุยกับแกแต่เห็นแกยืนอยู่หน้างานอยู่

ก็ตกใจเหมือนกันบอกว่าโอ้โหช่าง

แกเดินถือกระป๋องเบียร์เดินขึ้นเลย
คราวนี้ระหว่างที่คุยกับทางเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลไปนะครับ
จู่ทางตัวของเจ้าหน้าที่ที่เก็บศพ
ผมก็ได้ยินเสียงเขาพูดมาอ่าโอเคห่อเรียบร้อยละ

เท่านั้นแหละครับอยู่ดีเนี่ยทางเจ้าที่สองคน
แล้วก็ตัวของพี่ที่เป็นเซฟตี้ที่อยู่ในห้องนั้นวิ่งออกมา

ห่อผ้าผมเข้าใจว่าเขาน่าจะห่อผ้าหลายชั้น
แต่ศพหนักแล้วทะลุผ้าลงมา
ผ้าห่อศพผ้าดิบนี่มันเหนียวมากนะ ใช่ครับพี่
คือส่วนหนึ่งเนาะผมก็พยายามมองในเชิงวิทยาศาสตร์
คือแกเป็นคนรูปร่างเตี้ยป้อมแล้วก็อ้วน
เราเข้าใจว่าน่าจะอืดหลายวัน

พอแกได้แบบขนศพไปอะไรอย่างนี้ครับ

คือแกบอกว่าเดี๋ยวช่างกับผมต้องไปให้ไปลงบันทึกประจำวัน

แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเขาจะต้องส่งศพไปที่โรงพยาบาลเพื่อชนะสูตรนะครับ

เจ้าหน้าที่มูลนิธิประเมินว่า เจ็ดแปด วัน
แต่เรายังเห็นแกทำมาทำงานกันอยู่นะ

เดี๋ยวเราเรื่องที่แกเสียชีวิตไปกี่วัน

เดี๋ยวทางเขาไปชันสูตรมาเดี๋ยวก็รู้

ตอนนั้นก็เป็นเรื่อง talk ใน site เลยล่ะ
เพราะว่าคนงานบางคนเนี่ยเออยังคุยกับแกอยู่
แกยังมาจ่ายงานแกยังมายืนจ้ำจี้จ้ำไชอยู่

แกเป็นคนที่พูดจาโผงผาง
แต่แกดูนิ่งซึมแค่นั้นเอง
โอเคแล้วก็ติดต่อทางบ้านแก

เขาก็บอกว่าจะมีการสวดศพประมาณสามวัน

แล้วก็จะมี ทาง project site นะครับ

ตอนนั้นก็คือแบบแต่ละคนก็บอกว่าเออแบบแกตายน่าจะเฮียน

พอไปวันนั้นไปเราก็ถึงกันประมาณสักหกโมงครึ่ง

จังหวะที่ผมไปจุดทูปไหว้แกนะครับ

มาเล่าให้ฟังตอนหลังนะครับว่า

คนงานที่เสียชีวิตจากการตกนั่งร้านไปก่อน
กำลังเอามือดันโลงศพจากแท่นอะ

คือช็อตสองเนี่ยตอนนั้นสวดอยู่
เจอหนักกว่าแกเจอตรงที่ว่าเห็นพี่หนึ่งมายืนอยู่บนฝาโลงพี่อำนาจ
งานศพพี่อำนาจแต่คนเห็นพี่หนึ่งที่เสียไปก่อนหน้านี้
ใช่ครับ มายืนทั้งเอามือดันโลง
มายืนอยู่บนฝาโลง ใช่ครับ
แล้วแกมาเฉลยอีกช็อตนึงว่า
ไอ้ช็อตตอนที่ทางเจ้าหน้าที่ตกใจกันนะครับ
ตัวแกคือแกก็พยายามไปถ่ายรูปถ่ายหลักฐานถ่ายประวัตินะครับ

คือเขาก็ยกศพมาอยู่ประมาณไกลตา

แกบอกจังหวะที่เขาตะโกนเฮ้ยกันปุ๊บ

ตัวของพี่หนึ่งยืนอยู่บนศพพี่อำนาจ

มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับเรื่องราวนี้นะครับ

เขาขอทำงานบนพื้นดินได้ไหม

ก็เลยแบบให้ปีนนั่งร้านไป

คือพี่เขาก็พยายามที่จะใส่ชุดเต็มที่
แต่เหมือนสภาพการทำงาน แฮงไง

แล้วก็คือพอไปนั่งฟังหลายคน

ผมก็เลยมองผลบทสรุปว่า
เขาพากันไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่า

อาจจะตกลงมาจากนั่งร้านจริง
แต่ทั้งหมดเลยมันถูกบังคับ

มันเคยเป็นความรู้สึกผิดอยู่ในใจ
แกบอกว่าคือคราวนี้หนักเลยแก
หลังจากที่พี่อำนาจเผาศพไปไม่นานนะครับ
เห็นทั้งพี่อำนาจทั้งเห็นทั้งพี่หนึ่ง

แล้วแกออกมาเห็นสองคนยืนอยู่ในสภาพที่ไม่สู้ดี

จนสุดท้ายแกต้องลาออก
ไปบวชอยู่เกือบสามหรือสี่ปีไม่รู้ครับ
แกเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติได้จนถึงทุกวันนี้

คือชุดมันก็พร้อมแล้วครับ

เป็นตรวจรายการตอนที่พอเกิดเคสมา

ซึ่งอันนี้ผมขออนุญาตให้ความรู้เนาะ
คือตอนที่เขาแทงจดหมายเข้ามาเนี่ยนะครับ
คือการเกิดอุบัติเหตุในไซต์จะมี สอง กรณี
เช่น เราขึ้นนั่งร้านไปนั่งร้านไม่แข็งแรง ไม่มีที่กั้นอืม
เป็นความผิดจากพฤติกรรมของคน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
แต่ตอนที่แกตกลงมาเนี่ยคือสายมันไม่ได้โดนคล้องเกี่ยว
ใส่ชุดแต่แกอาจจะไม่ได้เอาสายสลิงเนี่ยไปคล้องเกี่ยวเอาไว้

คือถ้าแกเอาคล้องไว้เนี่ยแน่นอนแกตกมาแกก็ต้องติดอยู่ข้างบนนั้น

โอเคเข้าใจในเคสของพี่หนึ่ง
แต่พี่อำนาจทำไมถึงต้องมาเกี่ยวข้องอะไรกับพี่

คือแกก็บอกว่าตอนนั้นมันก็เป็นความรู้สึกผิดของผม

ผมก็ยังสนับสนุนอำนาจ
มีอำนาจสามารถที่จะช่วยเบรก

ผมเลยบอกไงมันน่าจะเป็นความแค้นจากพี่หนึ่ง
ก็เลยส่งผลมาถึงเรื่องนี้ครับ
มันกลายเป็นบ่วงโซ่เลยนะ

มันเหมือนเป็นกรรมทางตรงหรือทางอ้อมก็ไม่รู้อะ
แต่ที่แน่เนี่ยการตัดสินใจของคนคนหนึ่ง
ที่ทำให้คนหนึ่งจะต้องเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
แต่ก็ต้องโทษได้ทุกคนเลยนะ

ต้องโทษตัวของพี่หนึ่งเองด้วยที่

รู้ว่าตัวเองต้องทำงานแล้วดื่มเยอะทำไม
ตัวของพี่อำนาจก็ใช้อารมณ์
ในการทำงานมากจนเกินไป
ส่วนตัวพี่เซฟตี้ก็อาจจะ
รู้สึกว่าตัวเองอาจจะหละหลวม
หน้าที่การงานของตัวเองลงไปหน่อยหนึ่ง

ความไม่ประมาทความเซฟตี้เนี่ยสำคัญที่สุด

นั่นคือเรื่องของคุณพาคิน
มาในแนวเล่าแบบหล่อนิ่งนะครับ

วันนี้ก็คงจะได้เห็นเป็นที่เรียบร้อย

และวันนี้หมดเวลาของสถานีผีดุของเรา

ครั้งหน้าจะมีนักเล่าจากโซเชียลท่านไหน

ทุกค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้เนี่ยนะครับ
วันนี้เราทั้งสองคนลาไปแล้ว
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ